ช่วงนี้บางจุดเนี่ยน้ำท่วมก็ต้องมีการเร่งระบายน้ำ

ก็เอาเครื่องไม้เครื่องมือช่างไปแล้วถูกไฟดูดครับ

ตำรวจที่โรงพักบางแก้วรับแจ้งว่ามีคนถูกไฟดูด
ก็เลย เร่งเดินทางไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ครับนี่นะฮะ พิกัดจุดเกิดเหตุเนี่ย
จุดนี้เป็นเหมือนไซต์งานก่อสร้างครับคุณผู้ชมอยู่ข้างซอยกิ่งแก้ว สิบสาม
ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เห็นนิ่งแบบนี้นี่คือ
โอกาสรอดนี่ริบหรี่มากครับสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะฮะ
ผู้ตายเนี่ยคือนายเสกสรรพันธ์สวัสดิ์อายุ สี่สิบห้า ปี
พื้นเพเป็นคนปทุมธานีครับ นอนตายอยู่ข้างๆกับไดโว่สูบน้ำ
นี่คือบ่อน้ำตรงที่เขาเนี่ยต้องไปดำเนินการ
ในการที่จะใช้ ไอ้เครื่องไดโว่เนี่ยดูดน้ำออกมาจากตรงนี้นะฮะ
แล้วตรวจสอบที่มือของศพเนี่ยด้านซ้ายมีรอยไหม้เหมือนกับถูกไฟดูด
แสดงว่าไหม้แรงมากจนถึงขั้นว่ามีเนื้อไหม้ด้วยเนี่ยนะครับ
ตามเนื้อตามตัวไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายครับ
หัวหน้างานของผู้ตายครับบอกว่า ผู้ตายจริงๆแล้วเป็นพนักงานราชการนะครับ
สังกัดกรมช่างโยธาทหารอากาศดอนเมือง
แล้วเขาก็มาทำงานเป็นช่างทำท่อน้ำทิ้งในโครงการที่กำลังก่อสร้างจุดนี้ครับ
ที่เกิดเรื่องนี่แหละจะมาทำตรงนี้ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายนำไดโว้เพื่อจะมาดูดน้ำออกจากท่อ
นี่นะฮะ เพราะตรงนี้กำลังเตรียมที่จะก่อสร้างปากบ่อท่อน้ำทิ้ง
ระหว่างที่ย้ายไดโว่ออกมาดูดน้ำอีกบ่อสงสัยอาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจร
สันนิษฐานตรงนี้ก่อนแล้วเลยทำให้เกิดไฟดูดผู้ตายครับ
ตอนนั้นเนี่ยเขาล้มลงนะฮะคนที่มาเห็นเนี่ยพยายามที่จะตามเจ้าหน้าที่แล้ว
แต่มาไม่ทัน คนงานที่เห็นคนแรกเรามีโอกาสได้เจอเจอครับ
เล่าให้ฟังบอกว่า ผู้ตายเนี่ยทำงานดูดน้ำอยู่ด้านหลัง
ทำอยู่คนเดียวนะครับ มาเห็นอีกทีคือเขานอนนิ่งแล้วอะ ค่ะ
นอนนิ่งไม่ไหวติงเลยก็เลยตกใจครับตะโกนบอกผัวให้มาช่วยหน่อย
หลังจากนั้นรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ลองฟังครับ
คนเดียวแกดูดในเอา เอาน้ำดูดน้ำอยู่คนเดียวแล้วตอนนั้นป้าทำงานตรงไหน ทำตรงโน้นใช่ไหม อ๋อ มาเลยมาเห็นข้าวนอน โอ้ป้าก็ทำอยู่ตรงโน้น ป้าจะมามาเยี่ยวถือ ผ้าถุงจะมาเยี่ยว ป้าก็เลยเรียกเอ้าพี่พี่เป็นอะไร เอ้าไม่ใช่แกโดนไฟดูดมา
ก็เลยเรียกคนให้มาช่วยดีป้าไม่ไปเขย่าตัวแก ตอนแกโดนไฟดูดแล้วแกเกาะไอ้ไดโว่อยู่ป่ะ เกาะไดโว่เกาะไดโว่อยู่ใช่ไหมก็เลยช่วยกันชักปลั๊ก เกาะอยู่
ทางด้านของตำรวจสภบางแก้วตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
ก็มีการส่งร่างไปชนะสูตรต่อที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์บางพลี
เพื่อพิสูจน์ทราบสาเหตุการตายที่แท้จริง
ก่อนที่จะประสานครอบครัวและญาติของผู้ตายเพื่อรับร่างไปบำเพ็ญกุศล
ต้องระมัดระวังช่วงนี้หลายพื้นที่เนี่ยอาจจะเจอน้ำท่วมน้ำขัง
เครื่องไม้เครื่องมือช่างอาจจะต้องนำมาใช้ต้องเช็คไฟฟ้าดี
หรือว่าเนี่ยฮะแม้แต่ในพื้นที่ก่อสร้างก็ยังเกิดอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิตนะครับ